ไปดูความคืบหน้าคดีกำนันนกนะฮะโดยเฉพาะในวันนี้เนี่ย
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับไม่ใช่แค่ตำรวจกองปราบปรามนะฮะ
แต่ว่าหลายหน่วยงานครับตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะฮะ
ชุดสืบสวนของนครปฐมนะครับชุดปฏิบัติการพิเศษกว่าร้อยนาย
มีเจ้าหน้าที่ปปทตรวจสอบทุจริตภาครัฐปปช.
ปราบปรามการทุจริตแห่งชาติมีปปงอีกนะฮะฟอกเงินนะครับค่ะค่ะ
นำหมายสารไปตรวจค้น สิบห้า จุดคุณผู้ชมครับ
ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมสามอำเภอ
อำเภอเมือง สิบสาม จุดครับกำแพงแสนหนึ่งสามพรานอีกหนึ่ง
โดยการลงพื้นที่ตรวจค้นครั้งนี้นะครับไปดูภาพรวม
สิ่งผิดกฎหมายเส้นทางการเงินเครือข่ายกำนันนก
รวมทั้งอาวุธปืนครับนี่เอาแผนที่ให้ดูชัดเลยนะฮะ
อยู่ตรงไหนบ้าง อำเภอเมืองนี่คือจุดที่เป็นบ้านกำนันนก ค่ะ
ใช่ไหมเป็นโรงงานอะไรนะเป็นสำนักงาน
ปพัฒนารุ่งโรธเนี่ยอยู่ในจุดนี้แล้วก็จุดที่เกิดเหตุวันนั้นด้วยเนี่ยนะครับ
ฉายากำนันเต้ง ใน เฟซบุ๊ก นะฮะคือใน เฟซบุ๊ก ชื่อเต้งทุ่งรี
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอนักข่าวไปตรวจสอบปรากฏว่าป้าของกำนันเต้งบอกว่าหลานชายไม่ใช่กำนันนะฮะ ไป อ๋อ ค่ะ
คือกำนันเนี่ยเรียกตัวเองว่าเป็นกำนันแต่ว่าจริงแล้วก็คือในเต้งปกติทั่วไปนี่แหละ
ชาวบ้านเขาก็เรียกกันว่ากำนันเต้งเพราะใช้เป็นชื่อ เฟซบุ๊ก แล้วก็ชื่อไลน์ฮะคุณกระเตน
คนก็เลยเรียกติดปากกันว่ากำนันเต้งกำนันเต้
ครับแต่ว่าไม่ได้มีตำแหน่งกำนันเอาจริงเผลอเรื่องนี้มันก็มีความผิดอีกนะกำนันมันก็ผิด
ใช่ไหมฮะเป็นตำแหน่งที่ก็ขึ้นกับมหาไทยอะไรต่างๆด้วยเนี่ยนะไปเรียกแอบอ้างส่วนตัวเนี่ย
ก่อนหน้านี้ครับนายเต้งรับจ้างทั่วไปไม่ได้ทำงานให้นักการเมืองท้องถิ่น
ตอนนี้ในเต้งก็ไม่ได้อยู่ไทยด้วยนะครับไปขายของอยู่ที่กัมพูชา
เห็นข่าวเนี่ยบอกว่ามีฝีมือครับในการทำอาหารก็เลยไปเปิดร้านขายข้าวมันไก่นะครับ
นี่เป็นจังหวะที่ทางผู้สื่อข่าวหลายสำนักเลยนะครับไปถามทางป้าของกำนันเต้งนะฮะ

กำนันเต้งเนี่ยนะฮะก็ไปเจอบ้านอีกหลังครับจุดนี้เจอ
ปืนพกสั้น เป็นลูกพี่ลูกน้องของนายเต้งครับโดยยืนยันว่า
ไม่รู้จักกับกำนันนกส่วนเรื่องที่บอกว่าน้องของตนนั้นเป็น
ลักษณะคือนอมินีให้กำนันนกก็ไม่จริงครับเพราะว่าทั้งคู่ไม่ได้รู้จักกัน
จะไปเป็นนอมินีให้กันได้อย่างไร ผู้สื่อข่าวครับสอบถามนายเต้งทางโทรศัพท์ ค่ะ
เพราะเห็นบอกว่าอยู่กัมพูชาใช่ไหม ยืนยันครับว่าส่วนตัวนั้น ค่ะ
ไม่รู้จักกับกำนันนกไม่เคยเจอหน้ากำนันนกตอนนี้เปิดร้านอาหารอยู่กัมพูชา
เหมือนที่ป้าบอกเลยไม่เคยยุ่งเกี่ยวหรือเปิดบริษัทที่เกี่ยวกับเรื่องของการก่อสร้างครับค่ะ
ยอมรับว่าถ้าไปดูประวัติอาชญากรรมย้อนหลังเนี่ยนะฮะ
เคยมีคดีฆ่าคนตายครับคุณกระเต็นคุณผู้ชม
สิบปีก่อนแต่พ้นโทษมาห้าปีแล้วนะครับแล้วก็ มากรณีของการครอบครองปืนที่พบภายในบ้านด้วยนะฮะ

อยู่ที่นี่เราก็ไม่เคยทำอะไรที่มันแบบว่าผิดกฎหมายหรืออะไรเงี้ยมีไหมครับ ไม่ไม่ถามว่าผิดกฎหมายก็คือว่า
อาจจะเคยทำการพนันอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนหลังมามาเป็นนงเป็นหนี้เยอะผมก็เลยต้องต้องเลิกอะแล้วผมก็
หาทุนทำมาหากินลงไปเรื่อยพี่ เคยยิงคนไหมพี่
เคยแต่ว่าอดีตนะครับอดีตเคยครับ อืมแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของกำนันนกใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่เคยเกี่ยวข้องเลยครับไม่ไม่ไม่ไม่รู้จักกับเป็นการส่วนตัวเลยครับ
เนี่ยนะครับตามที่ทางนายเต้งนะฮะบอกไว้นะครับนอกจากนี้อีกจุดครับ
ตอนแรกนึกว่าคนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยนะฮะอันนี้กำนันนะกับชื่อโต้งนะฮะ
อันนี้คือกำนันใช่ไหมคะ กำนันโต้ง
อีกจุดหนึ่ง อยู่อยู่กำแพงแสนแล้วนะที่นครปฐมเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่พบอาวุธปืนสองกระบอกก็ยึดไปตรวจสอบ อืม
ว่าที่เป็นไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่งฮะไปค้นบ้านจ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์ชิวปรีชาหรือว่าจ่าอาร์ต
จ่าอาร์ตคนนี้นี่แหละที่ตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่าใช่คนนี้หรือเปล่านะที่ทางกำนันนกนั้นไปขอให้สารวัตรแบงค์ช่วย
เรื่องของตำแหน่งการเลื่อนตำแหน่งอะไรต่าง
จ่าอาร์ตเนี่ยนะครับผู้บังคับหมู่สายตรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงครับที่อำเภอสามพราน
เป็นคนที่อย่างที่ผมบอกไปว่าตามกระแสข่าวเรื่องของการขอย้ายตำแหน่งพอไปถึงปุ๊บปรากฏว่าไม่เจอตัวจ่าอาร์ตแต่ว่าจากการตรวจค้นเจอปืนเก้ากระบอกนะครับเป็นปืนยาวสามปืนสั้นหกเจอสมุดบัญชีสามเล่มก็ยึดไปตรวจสอบก่อน
คนที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่จ่าอาร์ตแต่ว่าเป็นอาของจ่าอาร์ตนะ ฮะยืนยันนะครับว่าทางบ้านรวมทั้งตัวจ่าอาร์ตเองเนี่ยไม่ได้รู้จักกับกำนันนกไม่ได้เกี่ยวข้องเป็นหลานหรือว่าสนิทสนมกันแต่อย่างใดย้ำว่าคนแถวนี้ไม่เคยได้ยินชื่อกำนันนกมาก่อนด้วยก็รู้สึกแปลกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นครับ ค่ะ
เชื่อว่าสาเหตุที่หลานของตนไปงานเลี้ยงวันนั้นตามนายไปตามเจ้านายไปเท่านั้นเองไม่ได้

การร้องขอตำแหน่งอย่างที่เป็นข่าวครับ ตำแหน่งงานที่ทำหรือว่าอยากจะย้าย เขาก็ยังโอเคอยู่ ไม่ไม่เลยไม่เลย ครับ

ย้ายไปอยู่ทางหลวงได้ยังไม่ได้สองปี

นุกสนานล่าเริงตามภาษาวัยรุ่นไม่มีอะไรเลย
เขาก็มีลูกมีเต้าแล้วไม่มีนักเลง
ไม่ได้เป็นหลานไม่ได้ไปเกี่ยวเครือญาติอะไรเลยไม่เกี่ยวอะไรเลย

ไม่มีใครสนิทถึงไม่มีใครรู้จักหรอก
ขนาดในเครือญาตินะในบ้านหลังนี้ก็ไม่มีใคร

จุดในวันนี้ที่มีการตรวจค้นเรียกว่าไปกันหลายทีมเลยนะคะ
นั่นเป็น สองจุดสาม จุดนะคะที่ไปตรวจสอบ
แต่ว่ามีอยู่จุดหนึ่งนะคะที่ตำรวจไปตรวจสอบ
แล้วก็ได้หลักฐานสำคัญที่เกี่ยวข้องกับคดีกำนันนก
ก็คือรถที่ใช้ในการหลบหนีวันนั้นค่ะคุณผู้ชม
ก็คือจุดนี้ค่ะที่ไปตรวจสอบ
คือบริษัทก่อสร้างของกำนันนกนั่นเอง
ให้คุณผู้ชมได้ดูตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นกันก่อนค่ะ
เดี๋ยวก็เปิดดิ เดี๋ยวปีนเข้าไปเดี๋ยว เดี๋ยวคุมตัวเราพอไว้ เดี๋ยวค้นตัวเลยนะ เปิดเร็ว น้องพี่แสดงหมายแล้วนะ เปิดประตูนะครับ เปิดประตูนะ
เนี่ยค่ะตำรวจก็ต้องพูดอย่างที่เราได้ยินเมื่อกี้นี้ค่ะ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยพนักงานรอปภ.
เขาไม่เปิดให้เจ้าหน้าที่เข้าไป
สุดท้ายถึงยอมเปิดประตูให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดเข้าไปได้
ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทที่กำนันนกเป็นกรรมการ
ตรงนี้ถ้าเราจะเห็นเนี่ยก็คือจะมีลักษณะเป็นแพลนปูน
มีรถบรรทุกมีรถแบ็คโฮเยอะเลย
ซึ่งวันนี้คือบริษัทเขาเปิดทำการตามปกติ
พนักงานก็มาทำงานกันนะคะตำรวจ
เนี่ยตอนที่เข้าไปตรวจค้นข้างในผู้สื่อข่าวบอกว่าสังเกตเห็นนะคะ
ญาติของกำนันนกซึ่งคาดว่าจะเป็นน้องชายนะคะ
ก็ค่อยเดินออกมาจากบริษัทแล้วก็มีรถตู้มารอรับ
เจ้าตัวเนี่ยค่ะคาดว่าน่าจะเป็นคนนี้นะคะใส่แมส
แล้วก็ขึ้นรถตู้ออกจาก บริษัทนี้ไปขึ้นรถไปแล้ว
ขณะที่บริเวณแพลนปูนของบริษัทเนี่ยปรากฏว่าจากการตรวจค้น
ตำรวจก็ไปเจอนะคะรถฟอร์จูเนอร์สีขาวแล้วก็รถกระบะสีบรอนเทา
ก็มีลักษณะตรงกับรถของกำนันนกและนายหน่องซึ่งใช้ในขบวนหลบหนี
เอามาจอดไว้ที่นี่ค่ะตำรวจไปเจอรถสองคันนี้ที่นี่ตรงจุดนี้
ซึ่งทางเลขาธิการคณะกรรมการปปทคุณภูมิพิสารเกษมสุขเนี่ย
มาร่วมตรวจค้นด้วยก็บอกว่าเขาก็พบพิรุธบางอย่าง
ส่อเข้าข่ายสมคบกันในการประมูลราคาจากข้อมูลหลักฐานที่ปรากฏ
ก็เชื่อว่าไม่ได้มีผู้กระทำผิดเพียงคนเดียวเดี๋ยวเขาจะรวบรวมหลักฐาน
วิเคราะห์หาความเชื่อมโยงผู้ร่วมขบวนการ
แล้วการค้นวันนี้มันมีประโยชน์กับรูปคดีมาก
เพราะว่าแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยเขาพบว่ามันมีความเชื่อมโยงกัน
แต่ว่ายังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นการหัวประมูล
หรือว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้างนะคะ
ก็ตอนนี้คือถ้าเกิดว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐ
หรือคนเกี่ยวข้องคนไหนออกมาให้ข้อมูล
ก็จะช่วยทำให้การปฏิปต่อสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ
เชื่อมโยงกับคนที่อยู่ในกระบวนการทั้งหมดครับ
ก็คือเป็นเอกสารเกี่ยวกับการหัวประมูลถูกไหมครับ?
ในชั้นนี้อย่าเพิ่งไปบอกดีกว่าว่าเป็นการหัวประมูล
แต่ว่าเรามีเหตุอันควรให้เชื่อ
แล้วก็วันนี้เราเห็นสิ่งสำคัญบางประการแล้วล่ะ
ว่ามันจะมีการเชื่อมโยงไปถึงใครบ้าง

คนที่เป็นคนใหญ่คนโตที่คุณนับถือเนี่ยเกมแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณเข้ามาให้ข้อมูลเข้ามาสารภาพกับเราซะจะดีกว่า
มันจะเป็นประโยชน์กับคุณมากขึ้นนะครับ
ญาติของกำนันนกที่ออกไประหว่างตรวจค้นเนี่ยนะคะ
ท่านก็บอกว่าจะถือว่าไม่ให้ความร่วมมือหรือเปล่า
เลขาปปทบอกว่ายังไม่ได้รับรายงานเรื่องนี้นะแต่ว่าถ้าหากพบว่ากระทำผิด
ก็ไม่สามารถหนีรอดไปได้นะคะและรถที่เจ้าหน้าที่เขามาตรวจพบในวันนี้เนี่ยนะคะ
ก็นำมาตรวจสอบที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เก็บรอยนิ้วมือรอบคันค่ะ
แล้วพบว่ารถคันนี้เนี่ยมีการดัดแปลงสภาพนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นของกลางที่สำคัญในคดีเลยนะคะ
เพราะว่าไปปรากฏในภาพของวงจรปิดในขบวนช่วยเหลือกำนันนกในคืนเกิดเหตุ
และใช้ในการหลบหนีด้วยเนี่ยค่ะถ้าเทียบดูแล้วก็คือคันเดียวกันนะคะ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่ของกรมสรรพากรกรมบัญชีกลางก็ไปตรวจสอบวิเคราะห์เรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง
ที่มีการซอยราคาแยกเป็น ห้าแสนบ้าง เจ็ดแสนบ้าง หรือประมูลต่ำกว่าราคากลาง
เรื่องประมูลต่ำกว่าราคากลาง ห้าร้อย บาทเนี่ยเขาบอกยังไม่เห็นข้อมูลตรงนี้นะคะ
ก็เป็นเรื่องของการตรวจสอบในวันนี้ซึ่งต้องบอกว่าไปเจอรถสองคันซึ่งมีความสำคัญกับคดีมากเลยค่ะ ครับ
คุณผู้ชมครับพาไปอีกจุดหนึ่งนะฮะจุดนี้เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในจุดที่เขาไปตรวจค้นวันนี้
หุ้นส่วนชื่อว่าคุณนฤทศรวุฒาพาณิชย์หรือว่าคุณแบงค์
จากข้อมูลการสืบสวนเนี่ยพบว่าบริษัทของคุณแบงค์เนี่ย
หรือว่านายแบงค์เนี่ยนะครับยื่นประมูลเป็นบริษัทคู่เทียบในการประกวดราคาโครงการก่อสร้างต่างๆ
ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมครับ ก็แข่งกับบริษัทของทางกำนันนก ในการตรวจค้นใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงเศษๆครับ เจ้าหน้าที่ก็เอาเอกสารของบริษัทไป เอาไอ้ตัว พี ซี
เพราะว่าเป็นผู้รับเหมาเหมือนกันนะฮะแล้วก็อยู่นครปฐมเหมือนกันด้วย
ประมูลหรือว่าเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทกำนันนกเนี่ยไม่มีนะฮะ
ยินดีให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบทุกอย่างนะครับ
ไปฟังเสียงกันหน่อยฮะ มันเป็นผู้รับเหมาในนครปฐมเหมือนกันก็พอรู้จักกันอยู่ครับ ปกติบริษัทเราแข่งกับบริษัทเขาบ่อยไหมคะ ฮั้วประมูลหรือเปล่าเอื้อประโยชน์กันหรือเปล่ายืนยันยังไงบ้าง มีฟันกันอยู่ครับ ในการเข้าตกลงนี้กังวลไหมครับพี่ ไม่ไม่ได้กังวลอะไรครับ โครงการล่าสุดนี่คือเป็นการยื่นตามปกติเลยใช่ป่ะคะที่มีการสร้างถนนเนี่ย ผมไม่ทราบแหละครับเพราะผม
บริษัทเล็กครับ บริษัทผม บริษัทผมเล็กครับ แล้วเราเราเคยยื่นเราเคยยื่นประมูลแข่งกับคุณอ่ากำนัน เคยไหมฮะ เคยเคยเคยฟันครับ จำไม่ได้ครับ ปกติที่เราแข่งนี่เรามักจะได้หรือว่าจะแพ้ให้กับบริษัทเขาอะคะพี่ แพ้ครับเพราะผมบริษัทเล็กครับ เราสู้เขาไม่ได้เลย จำไม่ได้ครับ เยอะครับ ผมไม่มีอะไร ผมมีแค่ แพ้เยอะไหมครับเวลายื่นประมูลนะฮะ
เองครับผมไม่ได้มีแผนไม่มีอะไรครับบริษัทเล็กครับ ส่วนมากแพ้ในรูปแบบของการประกวดราคาหรือว่าแบบคัดเลือกอะคะ ผมไม่ทราบเลยครับโทษทีครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ

ไปให้ปากคำเฉยนะครับเพราะยังไม่ได้มีความผิดอะไร
แต่ว่านอกจากนี้มีอีกบริษัทหนึ่งครับบริษัททงชัยเจริญก่อสร้าง
จำกัดเคยร่วมแข่งประกวดราคาก่อสร้างถนนครับ
กับบริษัทของกำนันนกคือปพัฒนารุ่งโรจน์เช่นเดียวกัน
ทีมงานฝ่ายกฎหมายของบริษัทนี้เนี่ยนะครับ
ทงชัยเจริญก่อสร้างยืนยันว่าเป็นเพียงบริษัทคู่แข่ง

คือมีการตั้งข้อสังเกตเฉยว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้ไหม

บางทีแล้วเนี่ยบริษัทกำนันนกเนี่ยถ้ามีการทุจริตเนี่ย
อาจจะใช้วิธีการฮั้วหรือว่าจ่ายเงินให้กับคู่แข่ง

ก็สอบเป็นวงกว้างเลยล่ะค่ะ

แม้แต่เรื่องของสวยสติ๊กเกอร์นะคะ

ก็ถูกส่งมาดูแลเรื่องสวยสติ๊กเกอร์ด้วยเช่นเดียวกัน
วันนี้ก็มีการสอบผู้ประกอบการรถบรรทุกรายอื่น
แล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ
ถ้าไปดูที่ห้องสอบสวนนะคะ
ของคณะทำงานของบิ๊กโจ๊กนะคะ
แล้วก็ชุดสืบสวนของกองบังคับการปราบปรามเนี่ยนะคะ
ตำรวจเนี่ยวันนี้ก็จะเรียกผู้ประกอบการรถบรรทุกรายอื่นนะคะ

รวมถึงมีบุคคลอื่นด้วยอย่างที่เห็นเนี่ยก็คือในก้าว

เขาก็บอกว่าเขาก็มีรถบรรทุกอยู่ในครอบครองสี่ห้าคัน
เขามาวันนี้ก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้จ่ายเงินสวยสติ๊กเกอร์
แล้วก็ไม่ได้รู้จักกับกำนันนก
แต่รู้จักก็คือรู้จักชื่อเพราะว่าทำธุรกิจประเภทเดียวกัน
ส่วนตัวมาวันนี้ก็คือมาให้ปากคำก็ไม่ได้กังวลหรือเครียดอะไร
ก็ให้ปากคำไปตามข้อเท็จจริงค่ะ

เรียกเรามาฐานะอะไร งงไหมพ่อง งไหมเขาเรียกเรามา หรือว่าเราเราเกี่ยวข้องยังไง เขาเขาอยากได้เขาอยากได้ข้อมูลอะไรจากเราอะถึงเรียกมา

ที่เป็นคนเอาเซิร์ฟเวอร์ของกล้องวงจรปิดบ้านกำนันนก
โยนทิ้งน้ำนะเพื่อทำลายหลักฐาน
เอาในโบ๊ทมาสอบปากคำเพิ่มอีกรอบหนึ่งด้วย
ตามรายงานบอกว่าเป็นหญิงสาวคนหนึ่งยังเป็นปริศนาอยู่
แต่ว่า มีรายงานว่าเขาผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นแฟนของหนึ่งในตำรวจที่ไปร่วมงาน
ในวันนั้นด้วย ก็ยังไม่ได้ระบุว่าเป็นแฟนของตำรวจนายไหนนะคะ ครับ
แต่ว่าก็ถูกเชิญมาสอบปากคำด้วยค่ะ
ครับโอ้นี่เผลอนี่ตัวละครนี่เป็นหลักจะร้อยแล้วนะ

แค่เอาในงานเดี๋ยวห้าสิบกว่าเนี่ยตำรวจกับพลเรือนรวมกันเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นกำชับนะครับ
ปฏิบัติการตรวจค้นเครือข่ายกำนันนกนั้นต้องทำอย่างตรงไปตรงมา
มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือเรื่องของการเยียวยา
ตำรวจที่เสียชีวิตทั้งสองท่านสารวัตรแบงค์
ผู้กำกับเบิ้มนะฮะมันมีระเบียบอยู่
เขาก็จะพิจารณาตามระเบียบตามขั้นตอนนะครับดูรายละเอียดเรื่องนี้หน่อยนะครับ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นบอกว่า
ตนกำชับให้ตำรวจดำเนินการตรงไปตรงมานะครับหลังจากที่เช้าวันนี้ตำรวจ ทางบชก.
หรือว่าสอบสวนกลางเนี่ยนะครับตำรวจภูธรภาคเจ็ดสนที่กำลังตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายเครือข่ายกำนันนก
อย่างที่เราสองคนนั้นรายงานไป ในส่วนของการทำคดีครับแบ่งเป็นสองส่วน
ก็คือขยายผลตรวจค้นเครือข่ายผู้มีอิทธิพล อีกส่วนก็คือคดีการยิงสารวัตรแบงค์
ซึ่งตำรวจนั้นจะต้องสืบสวนหาพยานหลักฐานครับในการเอาผิดกับกำนันนก
และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งตำรวจและพลเรือนให้ได้ รวมทั้งความเกี่ยวเนื่องที่มีตำรวจไปพัวพันกับผู้มีอิทธิพลนะครับ
โดยคาดว่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากการกู้ข้อมูลเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดของบ้านกำนันนกครับ
โดยให้ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับผิดชอบดูแลคดีนี้อย่างใกล้ชิด
ขณะที่อีกคำถามหนึ่งคือเรื่องของการเยียวยานะครับ
ตำรวจที่เสียชีวิตไปทั้งทางสารวัตรแบงค์ผู้กำกับเบิ้ม
มีการเยียวยาอย่างไรทางต้นสังกัดพร้อมด้วยเพื่อนร่วมรุ่นนะครับ
มีการมอบเงินช่วยเหลือกับครอบครัวทั้งคู่ไปบางส่วน

กลัวจะเกิดเหตุซ้ำรอยเหมือนกรณีผู้กำกับเบิ้มที่ยิงตัวเองเสียชีวิตอีก
เนื่องจากความเครียดแล้วก็กระแสข่าวหนักมากในช่วงนี้
เนี่ยนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ฮะ
ก็ได้กำชับไปแล้วว่าให้ทำตรงไปตรงมาแล้วก็ โดยเฉพาะเรื่องนี้เป็นที่ให้ความสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนให้ความสำคัญนะครับเรื่องนี้ก็ต้องหาหลักฐานเพื่อโดยเฉพาะกำนันนกเพื่อให้เขา คือพูดพูดง่ายๆว่าต้องทำให้ทุกมิติให้ให้แน่นแน่นหนานะครับที่ว่า เพราะว่าจากพยานหลักฐานเบื้องต้นก็ทุกคนก็
ศาลออกหมายจับไปแล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้
คดีนี้เป็นคดีหลัก ซึ่งอันนี้ก็ได้กำชับแล้วให้ท่านรองสุรเชษฐ์ได้ดูแลอย่างดีนะครับแล้ว
เนี่ยครับทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเชื่อมั่นส่วนตัวว่าตำรวจที่ดีนั้นมีอีกเยอะครับ
ส่วนน้อยที่ไปเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลอยากขอความเป็นธรรมให้กับตำรวจ
ซึ่งมีอีกหลายชีวิตทั่วประเทศด้วยนะครับ ส่วนการประชุมคณะกรรมการ ค่ะ
ข้าราชการตำรวจหรือว่ากตรครับเพื่อแต่งตั้งผบตรคนใหม่นั้น
คาดว่ามีการนัดประชุมภายในเดือนกันยายนก็คือเดือนนี้ครับ
เนื่องจากว่าตอนนี้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ล่าสุดนั้นก็ภารกิจค่อนข้างเยอะนะฮะ
ประธานคณะกรรมการตำรวจหรือกตลนั่นคือนายกรัฐมนตรีโดยตำแหน่งนะ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นคุณประยุทธ์แล้วก็ครั้งนี้มาเป็นคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ
คุณผู้ชมกลับมาตามกันต่อนะครับข่าวเย็นไทยรัฐเนี่ย
ตามกันเรื่องของคดีกำนันนกเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะการตรวจค้นธุรกิจของกำนันนกนะฮะ
เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทุจริตไหมเพราะว่าโอ้โหรวยเหลือเกิน
นะครับเป็นพันล้านนะคุณผู้ชมสักประมาณบ่ายสองที่ผ่านมา
แล้วเขาบอกว่ามันมีอยู่สองโครงการในบริษัทสองบริษัทของกำนันนกเนี่ยนะฮะ
ซึ่งสองโครงการที่ว่านี้เนี่ยมันมีพิรุธหลายอย่าง
เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันคือโครงการอะไรนะ
สุรวุฒิรังสัยนะครับซึ่งเป็น
ผู้อำนวยการกองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานรัฐ
สอบสวนเครือข่ายธุรกิจกำนันนกเบื้องต้นครับ มีบริษัทรับเหมาก่อสร้างสองบริษัทนะฮะ
ปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างและปรวีกนกสองบริษัทนี้มีชื่อกำนันนกนั้นถือหุ้นอยู่
รับงานจัดซื้อจัดจ้างจากหน่วยงานรัฐนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จวบจนวันนี้คุณผู้ชมครับ
ปีแล้วเนี่ยนะฮะได้ไป หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โครงการครับแบ่งเป็นของปรวีกนกนะฮะหกร้อยยี่สิบเอ็ด โครงการ
ปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้าง เก้าร้อยยี่สิบสาม โครงการ บริษัทซ้ายฮะคุณผู้ชม
ปรวีกนกนั้นกำนันนกถือหุ้นอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยประมาณนะครับ แล้วก็ขวามือปพัฒนารุ่งโรจน์ ค่ะ
ถือหุ้นอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าบริษัทใหญ่ทั้งสองบริษัทนะฮะโดยเฉพาะบริษัทขวามือนะฮะ
ก็พบว่าบริษัทปรวีกนกนั้นมี สอง โครงการ และปพัฒนารุ่งโรจน์มี สิบแปด โครงการ
รวม สอง บริษัทนี้มี ยี่สิบ โครงการ โดยพบว่ามีอยู่ สอง โครงการครับจาก ยี่สิบ โครงการนี้
พิรุธเยอะมากฮะเยอะแยะมากมายอาจจะเข้าข่ายว่ามีการสมยอมราคากัน หัวกันนะว่า ง่ายๆนะครับ อา ค่ะ
เป็นของกรมทางหลวงก็คือโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลขสามเจ็ดห้าสายอำเภอดอนตูม
อำเภอดอนตูมนี่แหละงบประมาณส่วนนี้ประมาณสามร้อยล้าน อืม
นอกจากนี้มีโครงการก่อสร้างทางหลวงสามเจ็ดห้าเหมือนกันนะฮะ
จากตรงโซนของสายตำบลลำลูกบัวเนี่ยไปบรรจบทางหลวงหมายเลขสามสี่
ส่วนนี้งบประมาณสามร้อยห้าสิบล้านบาทครับแต่ว่ายังเปิดเผยรายละเอียดไม่ได้
คาดว่าสัปดาห์หน้านั้นจะสามารถรับเป็นคดีพิเศษได้
เข้าข่ายก็คือเป็นเรื่องโครงการเรื่องสร้างถนนนั่นแหละก็ที่ สามจุดห้า นะของกรมทางหลวงใช่ไหมครับที่มีตั้งวงงบประมาณไปที่สามร้อยล้านนะครับราคากลางอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบล้าน ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีการ ประมูลกันอยู่ที่สองร้อยสี่สิบล้านซึ่งเป็นราคาที่ต่ำค่อนข้างมากที่เขาเรียกว่าฟันราคา นั่นแหละนะครับก็จะเป็นเบื้องต้นว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
อันนี้เป็นข้อพิรุษเวลาเราทำงานเราจะเห็นแล้วล่ะ
มันก็เริ่มมีกลิ่นแปลกเราก็จะเข้าไปดำเนินการ
หนึ่งทั้งสองโครงการนี้ใกล้เคียงกันเพราะว่าเป็นคนที่ได้งาน
ได้งานเป็นกลุ่มเดียวกันและกลุ่มที่มาซื้อซองจำนวนมากๆเนี่ยนะ
ก็จะเป็นกลุ่มใกล้ๆเคียงกัน
คุณผู้ชมบอกเลยนะฮะตอนนี้ไม่ใช่แค่ในส่วนของคดีกำนันนก
เรื่องที่ให้นายหน่องไปยิงสารวัตรแบงค์แล้วนะ
ตอนนี้เนี่ยมันเดือดร้อนไปจนถึงผมว่าทั้งครอบครัวเครือข่ายทั้งหมด
ใช่ นะธุรกิจที่มีอยู่สองธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยนะครับ
เพราะว่าทางตำรวจเขาบอกว่าได้ข้อมูลมาอีก
กรมบัญชีกลางองค์กรต่อต้านคอรัปชันแถมมีบุคคลไม่ประสงค์ออกนาม
ใช่ค่ะ ได้แจ้งข้อมูลที่เป็นประโยชน์เข้ามาอีก
หากใครหรือบริษัทใดเคยได้รับผลกระทบจากการกระทำของเครือข่ายกำนันนกนะฮะ
เรื่องข้อมูลที่มาจากตัวบุคคลเนี่ยจากการตรวจค้นวันนี้
จุดเนี่ยแล้ววันนี้รองโจ๊กเองก็มีการแถลงอย่างเป็นทางการนะคะ
เพราะว่า สิบห้า จุดที่ไปตรวจค้นวันนี้ที่หลายหน่วยงานไปเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าไปเจอข้อมูลสำคัญสำคัญที่สามารถประติดประต่อเชื่อมโยงนะคะ
ได้ทั้งหลักฐานแล้วก็ตัวบุคคลด้วยนะคะ
อย่างส่วนหนึ่งเนี่ยรองโจ๊กบอกเลยว่ามีคนมาบอกรองโจ๊กเลยนะคะว่า
เนี่ยเขาเคยถูกยิงจากการที่ไปประมูลนะคะ
แข่งกันกับบริษัทของกำนันนกด้วยอันนี้ก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวก็ขออนุญาตไล่เลี่ยงนะคะว่า สิบห้า จุดที่วันนี้
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ยไปเจออะไรบ้างนะคะ
อย่างจุดจุดหนึ่งสิบห้าจุดเนี่ยก็จะเจออาวุธปืนทั้งหมดสิบหกกระบอก
มีกระสุนสองร้อยยี่สิบห้านัดซึ่งส่วนใหญ่เป็นปืนมีทะเบียน
ไม่มีทะเบียนหนึ่งกระบอกนะคะ
ปืนเก้ากระบอกเจอในบ้านของจ่าอาร์ตหรือจ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์ชิวปรีชา
ซึ่งคนนี้ก็เข้าใจว่าเป็นหลานของกำนันนกเป็นปืนของจ่าอาร์ตสามกระบอก
ของพ่อจ่าอาร์ตสามกระบอกของพี่ชายอีกสามกระบอก
กระบอกมีใบอนุญาตหมดแต่ว่าไม่เจอตัวจ่าอาร์ต
ส่วนปืนอีกสามกระบอกไปเจอในบ้านของนายถิตินันอินตันวงหรือว่าในโบ๊ท
คนนี้เป็นผู้ต้องหาที่นำเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดบ้านกำนันไปทิ้งน้ำ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะส่วนที่เหลือเนี่ยก็ไปเจอในบ้านเครือข่ายกำนันนก
อันนี้ต้องตรวจสอบต่อว่าทำไมถึงมีปืนเอาไว้ในครอบครองจำนวนมาก
และปืนเหล่านี้เนี่ยเคยนำไปใช้ก่อเหตุหรือเปล่า
เพราะว่ามีพยานหลายคนก็ให้การว่าเคยประมูลงานแล้วก็ถูกยิงข่มขู่
ซึ่งรองโจ๊กบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบว่าหัวประมูลหรือเปล่า
นอกจากนี้ก็ยังพบสมุดบัญชีธนาคาร ยี่สิบสี่ เล่ม มีโพยหวยใต้ดินด้วยนะ ครับ
รายการมีคอมพิวเตอร์สิบสี่เครื่องโทรศัพท์แปดเครื่องนะคะมีฮาร์ดดิสก์อีกหนึ่งอัน
เครื่องบันทึกภาพกล้องวงจรปิดสามเครื่องแล้วก็มีเอกสารอื่นอีก
โอ้โหก็เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ทั้งนั้นนะคะ
รวมถึงรถยนต์สองคันที่เมื่อกี้เราได้นำเสนอไปนะคะ
เป็นรถที่กำนันนกและในหน่องมือปืนใช้หลบหนีหลังก่อเหตุ
ซึ่งถูกแปลงสภาพถอดไฟท้ายออก
แล้วเอาไปจอดทิ้งในบริษัทปพัฒนารุ่งโรศก่อสร้าง
มีข้อมูลนะคะว่าตอนที่พากำนันนกหนีเนี่ย
มีคนคุ้มกันไปด้วยสองคนนั่งไปในรถด้วยประกบซ้ายขวาเลย
ซึ่งตอนนี้สองคนนี้ก็คือตำรวจแล้วถูกดำเนินคดีแล้วนะคะ
ตำรวจเนี่ยนะคะก็จะนำกล้องวงจรปิดในบริษัท
ไปตรวจสอบหาความเชื่อมโยงค่ะว่าใครเข้ามาทำอะไรบ้าง
ซึ่งวันนี้เขาก็ไปสอบถามพนักงานในบริษัทนะคะ
ก็ไม่มีใครให้ข้อมูลก็คาดว่าก็จะถูกสั่งไม่ให้พูดนั่นแหละนะคะ
แต่เชื่อว่าวันนี้พยานหลักฐานที่ได้มาเนี่ย
ก็จะนำไปสู่บุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
รวมไปถึงเรื่องประมูลงานด้วยก็อย่างที่คุณกายบอกแหละ
มันไม่ใช่เรื่องคดีของสารวัตรแบงค์อย่างเดียวแล้ว
คราวนี้มันขยายมาถึงการประมูลงานด้วยค่ะ
ครับขยายผลเรื่องการตรวจ ว่าปืนดังกล่าวเนี่ย
เคยก่อเหตุที่ไหนมาก่อนหรือไม่นะครับ
เพราะว่าวันนี้ก็พร้อมทั้งเอาพยาน
มีพยานหลายคนแล้วเข้ามาเพื่อให้การว่า
ตัวเองเนี่ยเคยมาประมูลงานแล้วถูกยิงคมขู่นะครับ

เป็นการยิงข่มขู่หรือว่าก็
ส่วนหนึ่งเขาบอกว่ายิงข่มขู่ด้วยนะครับ

ก็กระสุนถึงมีเยอะปืนถึงมีเยอะนะครับ
ก็เดี๋ยวต้องมาตรวจสอบดูนะครับ
คุณผู้ชมคะอย่างที่รองโจ๊กบอกวันนี้ได้หลักฐานมาเยอะมากทีเดียว
แต่ว่าจุดสำคัญที่เรารอกันอยู่เนี่ยนะคะ
ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ก็รอกันอยู่แล้วความคืบหน้าเนี่ยก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว
วันนี้รองโจ๊กบอกเลยว่าพรุ่งนี้น่าจะได้รู้ข้อมูลทั้งหมดนะคะ
จากการกู้เซิร์ฟเวอร์ของกล้องนะคะ
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเขายืนยันมาแล้วนะคะว่า
กู้ได้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ก็เชื่อว่าข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์เนี่ย

จะสามารถอนุมัติหมายจับคนอื่นที่เกี่ยวข้องเพิ่มได้อีก
ส่วนน้องชายกำนันนกที่หลบออกจากบริษัท

จะรู้เรื่องการเอารถมาจอดเก็บไว้หรือเปล่า
เดี๋ยวต้องไปดูพยานหลักฐานว่า

ถ้าใครช่วยเหลือก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ครับ